สวัสดีค่ะ

ถ้าเปิดร้านอาหารนี่ต่อแถวเลยนะ ให้เยอะ ให้เยอะมาก ไม่ต้องมานั่งแทน
พี่หนุ่มก็ต้องแบบให้เยอะนิดนึงคุณผู้ชม
พบกับเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะในวันจันทร์ถึงวันพฤหัส
ก็หกโมงครึ่งค่ะส่วนวันศุกร์มาเร็วนิดนึงหกโมงเย็นนะคะ

สแกนซะไทยรัฐทีวีออฟฟิเชียล

สแกนปุ๊บแล้วคุณส่งมา ส่งข้อความมาคุยกันได้
ไม่มีไม่มีฟรีด้วย มีที่นี่ที่เดียวนะ ที่นั่นแหละฮะ
เก๋กุลุนมานบอก แล้วก็มีแอปพลิเคชัน
คุณจะอยู่มุมไหนนะฮะคุณร่วมสนุกร่วมจัดรายการไปกับเรา

แล้วเป็นยังไงฮะ ได้ข่าวนิดเดียวฮะ บอกตรงนี้เลยว่าข่าวนิดเดียว เหมือนเดิมครับผม แต่วันนี้พี่เชามาข่าวจะเยอะมากใช่ไหม
ดูพี่หนุ่มมดดำบนนั้นดูเนี่ยถ้า
อ่าถ้าสมมติน้องรถเมย์อยู่เนี่ยก็จะได้ได้ข่าวเยอะหน่อย แต่ถ้า อ๋อ
ไหนน้องรถเมย์ไม่อยู่บอกตรงนี้เลยว่ายาว มันจะเห็นความแตกต่างระหว่างรายการนี้

เพราะว่ารายการต่อไปของเรานั้นพิธีกรจะเครียดมาก สาระล้วน
คุณก็คลายเครียดก่อนไปไทยรัฐนิวโชว์แล้วกัน
ถูกต้อง ใครเครียดข่าวแรกค่ะพี่เลย

บอกโอ้โหตายอิจฉามาก อยู่ดีๆ พนักงานขายเครื่องสำอางดัง หน้าหนึ่งเลยนะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งยี่สิบสี่ล้านบาท โอ้โห บอกตรงนี้เลย ถูกใจสมัยพร
พี่แล้วไม่ได้ตั้งใจจะซื้อด้วยนะ

หกสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ล้าน
ตอนนี้เป็นสาวอยู่พนักงานเป็นสาวห้างด้วย เป็นสาวห้าง
ไม่รู้อยู่เคาน์เตอร์ไหนนะฮะเนี่ย คือร้านน่าจะเป็นอะไร
เขายืนอยู่หน้าร้านเลยอะเขาขายอยู่ร้านนี้ใช่ไหมล่ะ เนี่ยนะ ที่สยามสแควร์ขายเครื่องสำอางอยู่ อ่าใช่ นะขายอยู่ที่สยาม ป่านนี้ก็ไม่ต้อง
เป็นสาวจังหวัดสุพรรณบุรี

พี่ไม่อยากรถติดรถติดแถวนางเลิ้งทีไรเสียวทุกทีเลย
แล้วกินไหม แล้วกิน เคาะกระจกเลยเสียตังค์
จะเหลือเหรอถุงกล้วยถุง ครับผมมาเคาะกระจกแล้วไงต่อ
นางก็ขายของปกติก็ไม่ได้เป็นคนที่เล่นหงเล่นหวยอะไร
ซึ่งอายุของนางเนี่ยสามสิบแปดปีเป็นชาวสุพรรณ
เลขที่ออกเรารู้กันอยู่แล้ว เก้า สอง เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ นั่นคือรางวัลที่หนึ่ง แปดศูนย์ ศูนย์

ยี่สิบสี่ล้านบาท โอ้โห ป่านนี้เลิกขายแล้วมั้งเครื่องสำอางเครื่องสำอางเนี่ย
พี่ว่ายังขายอยู่ ต้องแอปว่าตัวเองไม่ถูกไง ยังขายเหรอ
เมื่อช่วงประมาณตั้งแต่ มกราต้น โอ้โชคดีเนาะ
เมื่อก่อนหวยออกก่อนหวยออกนางฝันอย่างนี้ว่ะ
ฝันว่านางฝันว่านางเห็นเครื่องบินนางเห็นเครื่องบินแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไร
หรือจะนำไปตีเลขอะไรเพราะปกตินางก็ไม่ได้เป็นคนที่ซื้ออยู่แล้ว
ไม่ได้จะซื้อหรือไม่ซื้อเราก็ไม่ได้เป็นคนที่เล่นหวยอยู่แล้ว
จนกระทั่งเวลาสิบโมงครึ่งได้ขับรถออกจากบ้านพักของตัวเอง
นางพักอยู่แถวพระรามสองนะมา
ถึงที่นี่ต้องเอาเวลาถึงสยามได้ไหม?

โมงครึ่งก็คือ สิบ ศูนย์ สาม ศูนย์ ครับผม แต่ไม่มีเลข
ถ้าสมมุติสิบศูนย์สามศูนย์อีพี่เช้ามันก็โดนกินแล้วล่ะ
ไม่หมายถึงว่าลองเอาไปประมวลดู
คือเรามีเลขหลาย ๆ ตัว เดี๋ยวจะมีมาใหม่ฮะต่อครับผม คำนวณเลข
ในระหว่างนั้นนางก็จะขับรถมาทำงานตามปกตินั่นแหละ

มีลุงปั่นจักรยานขายลอตเตอรี่มาเคาะกระจกรถนาง อืม ถูก แล้วก็บอกช่วยซื้อหน่อยเถอะ ช่วยซื้อหน่อย อ๋อเหรอ เอ อว่ะ อา อา เกิดหิว น้ำตอนนั้นขึ้นมาพอดี เนาะ
ตนเห็นที่แผงเนี่ยมีเลขท้ายแปดห้าอยู่หนึ่งชุด

เลขท้ายเนี่ยตรงกับทะเบียนรถของนาง

รองเหมือนลูบีรถอ๋อมันไม่ออก๘๕นี่ว่าพี่อ๋อนึงเหมือนสักอย่าง

จริง ก็ซื้อ ไม่ได้คิด อะไรเออ ใช่ไปซื้อ น้ำก็ถูกแล้วอะ

นางก็ยังไม่รู้สึกอะไรนะว่านางถูกหวย

คืออาจจะไม่ใช่คนเล่นประจำก็เลยไม่รู้ว่าเออหวยออกต้องรีบตรวจอะไรอย่างเงี้ยอาจจะปล่อยไปเลยตามเลย ไม่เขาคงได้ยินว่ามันออกเลขแบบศูนย์ศูนย์ก็คงเฮ้ยเฮ้ยเราก็ซื้อศูนย์ นางคงไปตรวจทาง
ออนไลน์เพราะเดี๋ยวนี้มันกดเข้าไปปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บแล้วก็ไทยรัฐทีวีเราก็ถ่ายทอดสดตลอดการจับฉลาก นะฮะ ใช่ สุดยอด ไม่น่า
เชื่อเลยเรียงเบอร์ไม่มีขายแล้ว เออจริงว่ะ ไม่มีขายแล้วมด ไม่

เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เวลาพี่ติดไฟแดงเนี่ย

ก็จะมีแบบจะออกแล้วพี่จะออกแล้วพี่

อกแล้วจ้า ออกแล้วจ้า เรียงเบอร์

พี่เช้าพูดถูก เออมดดำลองดูดิสังเกตดู
เพราะทุกวันนี้หวยออกปุ๊บมันก็เห็นกันหมดแล้วว่า เลขอะไร อืม

สรุปถูกรางวัลที่หนึ่ง

แล้วไอ้ศูนย์ศูนย์ที่นางซื้อมา

ร้าน อยากจะให้มาเห็นพี่เหมียวเมื่อวานแล้วเกิน

แล้วเวลาเลือกเบอร์ถูกใจป้ามีเบอร์ไหม

แปดสิบ ครับผม อ๋อ ไม่เห็นจะเคยถูกเลยซื้อไปซื้อมา
นางก็จะเอาเงินไปให้ลูกนั่นแหละเก้าขวบ
แล้วก็ไปชำระหนี้สินที่เหลือก็จะนำไปฝากธนาคาร
เพราะนางบอกว่าไม่รู้ว่าจะนำไปใช้อะไร
หรอกมด สักพัก ถูกเป็นยุ้ยทันทีเลย สักพัก ญาติจะเยอะ ญาติเยอะมาก สวัสดีค่ะยุ้ยอยู่ไหมคะ ญาติมาหาค่ะ ญาติเยอะค่ะ ญาติจะเยอะเยอะจริงๆ พี่ชาวคนหนึ่งก็จะตามเข้าไป

คนที่เดือดร้อนแต่นางบอกนางยังทำงานที่
สยามปกติ เยี่ยมมากดีแล้ว นะฮะ ถูกต้อง ครับ นะ บางส่วนก็เอาไปทำบุญด้วย นะเอาว่ากันไป อีกหนึ่งข่าวค่ะ เรียกว่าหน้าหนึ่งเหมือนกันนะคะ อันนี้ลูกเทพตุ๊กตาลูกเทพของเรา ทำไม
ฮะน้อง เอ้า เอาไปทิ้งกันแล้วอะ ทำไมทิ้ง
เมื่อวานนี้เพิ่งเพิ่งอุ้มขึ้นเครื่องกันแบบแบบเลย เกิดอะไรขึ้นเกลื่อนวัดเลยตอนนี้ หมอแม็กรู้จักหมอแม็กไหมคะหมอแม็กเขาออกมาบอกว่า

ไปเลยทำให้หลาย ๆ คนที่มีลูกเทพอยู่เนี่ยพ่อแม่ลูกเทพก็เริ่มแบบว่าเฮ้ยเริ่ม
โทษฉันกรรชัยกำเนิดพลอย เฮ้ยนี่ในข่าวมี เอาอีกแล้วมดดำอีกแล้ว ไม่ไม่ไม่เขาจำชื่อคุณมดดำได้หรือเปล่าคะเขาบอกว่าเออก็

การของคุณมดดำ เดี๋ยวเดี๋ยวฟังต่อ เลยทำให้สำนักทรงต่างๆเนี่ยก็เปิดด้วยตุ๊กตาลูกเท นั่นไงนั่นไง คุณมดดำนะ

ที่ทำตุ๊กตาลูกเทพไงคุณพี่ เอาอย่างนี้หมอแม็กเนี่ยคนที่แนะนำให้ฉันคือหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย แต่ว่ารายการของพี่ถูกปะล่ะ
หนุ่มก่อน ไอ้เบ้นพรชิตา นะพี่แม่นมากหนูต้องดูทุกวัน อ๋อเหรอ ได้วะ เหรอเหรอเหรอ น้องเบสเหรอ
ไหนเอามาดูซิ เออสักพักนึง อ่า
นี้คนนั้น confirm คนนี้ confirm อีหมอแม็กซ์เนี่ย
สักพักฉันก็อะไหนลองมาดูซิเออแรกก็

ไม่มีตัวตน เราจะเป็นคนตัวเล็กมากพี่ เพราะประชากรของเขาเนี่ยม หาศาลจริงๆ ไม่ เราจะเหมือน โอ้จริงจริง จริงเพราะว่า มันเยอะเยอะมาก อา ทำไมอะอ๋อคนเยอะไม่สนใจใครกัน
กับเราเป็นมดอะ ปรากฏทีมงานโปรดิวเซอร์ของรายการตื่นมาคุย พาสปอร์ตหาย ฉันก็ถามแม็กดูดวงซิ ค่ะ อ่าแล้วเกิดอะไรขึ้น
ไอ้แม็กซ์พี่เดี๋ยวตอนหนึ่งทุ่มตรงอะ
จะมีคนเอาพาสปอร์ตมาคืนให้บอกแม่ เดี๋ยวก่อน เฮ้ย
ฉันกลับเนี่ยสามทุ่ม
ถ้ามาคืนทุ่มหนึ่งก็ไม่ทันมั้ยมันไม่ทันกลัวแล้ว
ว่าเราเป็นประชากรที่ตัวเล็กมากถ้าคุณไปประเทศจีนถูกต้องไหม อ่า
แท็กซี่เรานั่งแท็กซี่ คืออะไรหายไม่ต้องพูดถึงอะ

มแท็กซี่คันนั้นเอาพาสปอร์ตมาคืนจริงๆ เหรอ

ซึ่งแท็กซี่คนนั้นเป็นคนของหมอแม็กป่ะ ไม่รู้ อีบ้าประเทศจีนด้วยนะคุณ

เสียงพ่อเสียงพ่อไปคืนด้วยอะ คือให้ ไปคืนกันตอนทุ่มนึง แล้วไงแล้วไงแล้วไงแล้วไงแล้ว
ตกลงก็คือพี่บอกพี่วูดดี้ กลับมาเล่าให้วูดดี้
เชื่อไหมว่ามีคนเนี่ยสามารถ

แม่งก็เฮ้ยเอามา เราเราเอามาออก รายการกันสรุปแล้วไม่ใช่รายการมดดำนะฮะรายการวูดดี้กับมดดำไปโทษวูดดี้บ้างอย่ามาโทษ โอ้ตาย ช่วงยื่นหอกมดดำตล ออก ด้วย นี่เขา จำชื่อคุณ ได้

คนเลิกเลี้ยงกลายเป็นลูกคำพาก็เอาไปทิ้ง
ส่วนใหญ่เอาไปทิ้งที่ไหนไปทิ้งที่วัดนะพี่
ไปทิ้งทำไมอะ เหมือนกุมารเหมือนอะไรแบบนี้
ทำให้มันมีทั้งกลุ่มคนที่รักและชื่นชอบและต่อต้านมากด้วย
บางคนก็รู้สึกแบบว่าเฮ้ยถ้าเลี้ยงไม่ดีแล้วเดี๋ยวจะกลับมาเป็นโทษเป็นภัยอะไรกับเราไหม
วันนี้มันนู่นมันนี่เอาไปทิ้ง
แล้วอย่างนี้ไม่มีคนคิดจะเปิดสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าตุ๊กตาเทพเหรอ?

วัดสว่างอารมณ์ค่ะอยู่จังหวัดนครปฐม
ก็บรรดาสาวกคลั่งคล้ายตุ๊กตาลูกเทพ

เขาบอกว่าก็มีมากกว่าสิบตัว
เฉลี่ยแล้วบางวันเนี่ยมากกว่าสองตัวนะคะ
ไปกันอยู่เรื่อย ก็เก็บเอาไว้เริ่มทยอยคืนแล้ว

ก็ไปเก็บ เอาไว้ก็ ก็ไปแจกเด็กกำพร้าเล่นสิ
คือจริงเนี่ยตามต่างประเทศเขาก็บอกว่า
อย่างตุ๊กตาเนี่ยเขาก็มีกันมานานแล้ว

บัดบางคนแบบว่าเหงามากไม่มีเพื่อนเล่น

มี มีตุ๊กตามาเป็นเพื่อน ตุ๊กตา
หรือว่าบางคนหัดเลี้ยงลูกหรืออะไรอย่างนี้
เขาก็จะมีตุ๊กตามาในการบำบัด
แต่ช่วงหลังมาเนี่ยกระแสของที่เมืองไทยเรา

ถูกไม่มดดำแล้วคิดดูว่าถ้าเอาไปให้เด็กกำพาเนี่ย
เด็กกำพารู้เรื่องตุ๊กตาเทพเขาก็ไม่กล้าอุ้ม
เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเป็นใครอะไรยังไง
เขาก็กลัวพี่ชาวว่าคนไทยติดอยู่ตรงนี้ไง
เขาบอกว่าหลายตัวที่ถูกเอาไปทิ้งเนี่ย
สังเกตได้ก็จะมีลงอัคระเรียบร้อยนะ
ที่เขิงที่แขนบางคนเริ่มแบบไอ้นี่แล้วไง

เรื่องตุ๊กตาลูกเทพเนี่ยถึงเป็น แรกเลยเหรอ?

คือไปเก็บเผื่อมีคนทิ้งตุ๊กตายาง

ไม่ได้แล้วเขาต้องปิดเบรกแล้ว โอ้โห

เล่าข่าวนี่เลยของพี่ติ๋มพี่ติ๋ม พี่ติ๋ม
กับทีวีดิจิทัลว่าจะเป็นยังไงเพิกถึงเพิกถอน

ดังของเราเออแต่ไปแตะเยอะไม่ได้นะ
ตอนน้องดังนี่ก็ยุคก่อนแรกเลย
เริ่มมาตั้งแต่ต้นๆเลยไหม เขาก็มี ต้นๆเลย

ใบแรกอะโอเคเขาใส่ของส่วนตัวเขาใช้นั่นแหละ
อีกใบหนึ่งไว้ใส่ตุ๊กตาลูกเทพ

เวลาดังดังบูชาลูกเทพเราได้เลย
เธอไม่รู้อะไรหรอกฉันได้จราเข้เต็มเลย
อะไรจระเข้ กระเป๋าจระเข้ จระเข้คืออะไร

ได้เพิ่ม อีก ฉันบอกดังเดี๋ยวก่อนนะดัง
ดังมีเงินนะจราเข้ได้เมื่อไหร่ก็ได้หรือเปล่า

ทำไมอีลูกเทพมีปัญญาไม่ได้ด่า
ไม่ได้อย่าอย่าอย่าอย่าอย่า นึกขึ้นได้นึกขึ้นได้นึกขึ้นได้ ได้

คือเอาล่ะลูกเทพกลายเป็นกระแสคนก็ไปสา
แต่นางไม่ยอมให้สัมภาษณ์เรื่องเรื่องตุ๊กตาลูกเทพโดยเด็ดขาด
เพราะเป็นความเชื่อวันดีคืนดีฉลามดัง
ทำไมถึงเชื่อ มดแกต้องฟังอู้โทรด่าฉันหรือเปล่า

พี่หนุ่มพี่หนุ่ม พี่หนุ่มขาก็เป็นพิธีกรรายการข่าวใส่ไข่อยู่อะ เขาอยากโทร
น่าจะรู้ว่าตอนนี้เขาจัดรายการอยู่เนาะ
พี่พี่หนุ่มไม่ต้องมาแล้วนะบอกเขา เปิดโฟนเลยไหม
เขาจัดรายการอยู่ขนาดน่าจะรู้เวลาเนาะ

อ้าว พี่หนุ่มทำไมถามอย่างนี้ล่ะครับผม

อะไรนะฮะ ไม่แล้วไง
การที่อื่นก็มีทำเยอะแยะจะมาหาแย่งหากินเพื่ออะไรเนี่ย
โถพี่หนุ่มช่วงนี้เนี่ยผมก็เห็นรายการก็ชอบ
เอาเรื่องจริงคือบ้านจะโดนยึดครับพี่หนุ่มครับ

ยอมยอมยอม

แต่คราวนี้นางตั้งจิตแรงกล้าเลย
แล้วดิ่งไปตรงเทพเจ้าแห่งความรัก

คุณอย่าไปเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเขาเขายังหวัง

ไม่ฉันเห็นเราไห้กันตั้งแต่เด็กแล้วนะดัง
เอาอาจจะมาประสบความสำเร็จในช่วงนี้
อาจจะได้มีจราเข้เพิ่มมาอีก
ถูกต้องพร้อมแล้วอะไรแล้ว
แล้วนี่ตรงเจ้าเออเทพเจ้าความรักนี่อยู่ตรงเจ้าแม่กวนอิมนั่นแหละ
ที่คนก็ไปไหว้กันแต่ก็ต้องไปตรงออกทะเลหน่อย
เขาเชื่อว่าเทพเจ้าของความรักซึ่งจะมีหินดำอยู่หินหนึ่ง
ซึ่งฉันกอดก็แล้วอะไรก็แล้วจูบก็แล้วแทบจะนึกขึ้นนั่งคล่อมมันก็แล้ว
ฉันก็ยังไม่เห็นจะเคยได้เลย จริงเหรอ?
เดี๋ยวพี่รอดูปีนี้อาจารย์ลักษณ์บอกว่าพี่จะเจอเนื้อคู่
ถูก รถเมย์ที่ไปมาสิบสองปีตั้งแต่มันยังไม่สร้าง
จนมันสร้างเทพเจ้าไม่รู้กี่องค์แล้วเนี่ย พี่ยังไม่เห็นจะเคยได้ มดดำ

โอ้โหยิ่งกว่าอังอีกถ้าดูดได้พี่ดูดแล้ว

รุปเจ้าตัวเนี่ย

อันนี้พื้นไปเลอะน้ำลายเต็มไปหมดเลยอะเนี่ยนะ
ดู ดู โอ้ดู

ตรงนี้ จริงมันก็เป็นวิธีของแต่ละคน
พี่เวลาไปไหว้เพิงไหว้พระก็คงมีวิธีของพี่อะ
ฉันเกือบจะไปกับมันแล้วนะเนี่ย

แนบที่เท้าขององค์ท่านเลย

โอเค ขอให้ปีนี้ได้แล้วกันนะ อ้าวข่าวของพี่ค่ะพี่เชาเชา ข่าวของพี่เชาแล้ววันนี้ถ้าไม่ได้รายงานจะกลับบ้านแล้วเนี่ยนะฮะเป็นข่าวของเจ๊ติ๋มทีวีพูลนั่นเอง บอร์ดกสทตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าจ่อยึดเงินอ่ายังไง
ค้ำประกันนะฮะที่ประชุมคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงแล้วก็กิจการโทรทัศน์
กสท นะครับผม นะฮะจะพิจารณาการเพิกถอนใบอนุญาตประกอบกิจการทีวีดิจิตอลของบริษัทไทยทีวีจำกัด ค่ะ กสทช
ซึ่งผู้รับใบอนุญาตทีวีช่องนี้เนี่ยก็คือช่อง สิบห้า ช่องโลกานั่นเอง หรือว่าทีวีไทยทีวีช่อง สิบเจ็ด
การประชุมวันที่ แปด กุมภานะฮะเนื่องจากต้องรอให้ครบกำหนด เก้าสิบ วัน
ซึ่งในวันพรุ่งนี้เนี่ย ครบ เก้าสิบ วันพอดีพอดีเลย ภายหลังเนี่ยไทยทีวีไม่ยอมชำระค่าประมูลทีวีดิจิตอล ครบแล้ว
งวดที่สองนะครับ เป็นเงิน วงเงิน สองร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท ไม่ยอมชำระ ซึ่งครบกำหนดชำระเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ปีที่แล้ว เท่า ไหร่คะ
นะครับผมที่ผ่านมาแล้วก็เมื่อมีมติเพิกถอนใบอนุญาตแล้วเนี่ย
สำนักงานกสทชจะต้องแจ้งไปยังไทยทีวีและสถาบันการเงินที่ค้ำประกันให้ทราบ
เงื่อนไขที่จะต้องยึดหลักทรัพย์ค้ำประกันครับ

ก็ไม่พูดแล้วไงหลังจาก นั้น ก็ต้องเงียบ แล้วเงี้ยอื คิด ดูเอาง่ายๆจากตัวเองเคยมีเงินตั้งเยอะตั้งแยะ

พี่แต่ก็เอามาลงกับอันนี้เยอะมากพอสมควร ถูก
แล้วสุดท้ายพออย่างนี้มันก็เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องรอดู ต่อไปว่าสุดท้าย แล้วจะมันเป็นเรื่องความถนัดป่ะมดด
สินของเขาอะอย่างนี้แสดงว่าที่ค้ำอยู่ก็มีเขาใหญ่
เพราะว่ามันจะต้องพันกว่าล้านนะ

สิบแปด ล้านอะ ไม่แต่มันเป็นใบที่ค้ำเป็นพัน
เขาต้องดูว่าเขาจะเพิกถอนใบอนุญาตหรือเปล่านี่ไง
ถูกต้อง ตอนแรกก็มีข่าวว่าคุณกึ้งเนี่ยคุณกึ้งเฉลิมชัยมหากิจศิริ
จะเข้ามา มามา มามามาเ ป็น หุ้นมา ถือ หุ้นใหญ่ วันนั้นถามคุณกึ้งตรงๆกึ้ง อืม หุ้นไหมถือหุ้นไหม ซื้อ ไหมอะไรแบบนี้ อืม

บอกว่าพี่ติ๋มเป็นผู้ใหญ่ที่กึ้งนับถือ
แต่ว่ายังไม่มีนโยบายที่จะไปทำช่องทั้งช่อง

เห็นเอาเงินเนี่ยก็ต้องเก็บเงินไว้ก่อนดีกว่าไหม
ใช่ พอมันเริ่มมีออกมาแล้วมันก็จะเริ่มรู้ระบบการแบบเก็บเงินไว้ก่อนชั่วโมงนี้

คิดถึงวันที่ประมูลวันแรกเนอะ
ทุก คนตื่น เต้นที่ได้ใบใบ อนุญาตทุกคนตื่นเต้นกัน มากเลยเนาะ ทุกคนแย่ง กันใช่ ใช่
และที่สำคัญคือพี่ชาวว่าถ้าสมมุติบริษัทไหนที่ประมูลช่องไปเนี่ย
แล้วสายป่านไม่ยาว มีสิทธิ์ปิดตัวเยอะมาก อืมใช่เพราะ
อีกห้าช่อง ที่พฤษภาคมนี้เราจะเห็นแล้วล่ะว่าไปไหน
เขาบอกอีกห้าช่องเนี่ย ห้า อีกห้าช่องเลยเหรอ

คุณเช้าอยากจะฝากเนื้อฝากตัวกับเขาไหมฮะ

อันนั้นเยอะไปขึ้นมา ผมฝาก

ไม่นี่เมื่อกี้พูดถึงพี่ดังไปฮ่องกงใช่ไหมคะ

เพราะว่าเนื่องจากคุณป๊อกเขาเกิดปีเสือ
ต้องแบบไปไหว้พระนิดนึงไปทำบุญ
ไปไปฝากดวงอะไรก็ว่ากันไปอะไรแบบนี้ก็ไปฮ่องกงกัน

เขาบอกเลยว่าตอนนี้เดี๋ยวเขาจะมีสติ๊กเกอร์ไลน์ออกมาคู่กันนะคะ

เป็นของคุณพ่อคุณเมื่อกี้เขาตั้งใจทำคู่กันมาเลย

เดี๋ยวเราก็รอดูเรียกแฟนได้เต็มปากหรือยังตอนนี้
บอกว่าเราก็อยู่กันอย่างนี้แหละ
มีกันแค่นี้มากกี้ถามว่ามีแค่นี้ใช่ไหมคะยิ้ม

เขาก็เป็นคู่ที่แบบไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด

อาจจะแบบว่ารอแบบมั่นใจแล้วค่อยพูดเต็มปากแล้วกัน

เฮ้ยจริงเหรอ เออเป็นข่าวที่ทุกคนพูดถึงว่า
เฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้ดังแล้วแบบว่าเป็น

แข่งพี่บอลต้องถามมดดำอะมดดำเจอทุกเช้าอะ

คุณผู้ชมช่วงหน้าใส่ไข่บันเทิงสักครู่เดียวค่ะ สักครู่ครับ
กลับมาใส่ไข่ข่าวบันเทิงค่ะ ครับผม
ดังแล้วเหลิงดูถูกตัวประกอบ

มีสมาชิกในเว็บไซต์พันทิพย์ คนหนึ่งเนี่ยนะคะเขาก็ไปตั้งกระทู้ครับ

ก็คือผู้เล่าเนี่ยเขาใช้ตัวตัวเองแทนคำแทนตัวเองว่าอีเจ้อีเจ๊อีเจ๊
เขาบอกว่าเรื่องมันเกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราที่มหาวิทยาลัยรังสิต
ก็มีโอกาสได้ไปร่วมแสดงเขาเรียกว่าเป็นตัวประกอบในในละครของผู้จัดจอ
ผู้จัดจอเป็นผู้ควบคุมการผลิต
เสร็จปุ๊บเนี่ยวันนั้นเนี่ยก็มีทีมงานนักแสดงนักแสดงเพียบพร้อมเรียกว่าตัวประกอบเยอะมาก

หนูก็ไม่ได้เอ่ยชื่อไงเขาพูดมาว่าผู้จัดจอ

ทีนี้เขาบอกว่าเขาก็เชิญแฟน คลับเนี่ยไปร่วมแสดงด้วยในวันนั้นอยากกินข้าวหมูทอด
ทีนี้เนี่ยผู้จัดจอเขาก็บอกว่าเขาอยากจะพูดเอาใจแฟนคลับคิดว่า
เขาเลยบอกว่าแฟนคลับแสดงดีกว่าตัวประกอบมาก
พูดอย่างนี้ตัวประกอบก็รู้สึกไปหนึ่งดอกแล้ว
เจอเข้าไปดีเจพอเดินถือไมค์มาอีกค่ะแล้วพูดอีกว่า
เอ็กซ์ต้าที่รู้ตัวว่าได้เงินค่าจ้างช่วยขยับเร็วๆด้วยนะครับ
สองดอกเข้าไปพี่เอ็กซ์ต้าที่มาเข้าฉากวันนั้นก็เลยรู้สึก

ก็ไปโพสต์ในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาที่ดี
ว่ามาสิเหตุการณ์นี้จะว่ายังไงมันเหนื่อยหรือเปล่าวะ

น้องเหนื่อยแล้วก็อาจจะถ่ายละครเนี่ยอาจจะมีการย้ายโลหรือเปล่า

ใช่เขาย้ายไงเพราะว่าเขาย้ายจากที่นึงในอีกที่นึงมาหอประชุมอะไรแบบนี้
สมมุติว่ารถเมย์ถ่ายเนี่ยในส่วนของรถเมย์เล่นดีแล้ว

ที่รถเมย์อาจจะเล่นเป๊ะมาแล้วรู้สึกเหนื่อยแล้วอะ

ใช่ถูกจริงในคำพูดเขาอาจจะพูดในลักษณะที่แบบ
เออพี่พี่รีบย้ายมาหน่อยเร็ว

คงไม่ได้แบบคงไม่ได้เป็นพูดเล่น
แต่คงบอกอะแหละว่าแบบเออพี่ย้ายเร็วๆหน่อยได้ไหมอะไรประมาณ
ตอนที่เขาไม่ถ่ายเล่นอยู่หรือเปล่าแล้ว

ตรงนี้เนี่ยผมเข้าข้างพุทธ

เห็นไหมล่ะ แต่ก็ ชัดเจนเลยใช่ไหม ไม่แต่
ไม่แน่แต่หลังไอ้พุทธมีข่าวอย่างนี้เยอะมากแต่ก็
อย่างเข้าใจนี่แหละมันเหนื่อย
นี่ไงอย่ารับงานเยอะพี่บอกพุทธแล้ว
แบ่งงานมาให้มดดำบ้างพรีเซนเตอร์อะไรแบบนี้ หยุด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
แต่ก็หมายถึงว่าแฟนคลับบางทีเนี่ยพูดมันเกิด
มาจากที่แบบว่าเป็นคนไนท์กับแฟนคลับที่ออกมาเจอ

กับคนนั่นแหละคือคือจุดเด่นที่พุทธมี

เกี่ยวหรอกมันอยู่ที่การบริหารตัวเองหรือเปล่า

ณเดชน์งานเยอะอีเวนต์ก็เยอะสุด
ตลอดเวลาด้วย แต่ณเดชน์มีความที่น่ารักอะ

อ๋อ อ๋อเขาเหนื่อยงานกันเหนื่อย โอเคโอเคโอเค

จี้ยื่นหอกก่อนจบเนี่ย

เออเอาสิเอา
เอาล่ะคืนนี้ฮะกุ้งสุธิราช

ขอบอกเลยตอนแรกสัมภาษณ์เนี่ยหัวเราะ

มีเจอของดีซึ่งทำให้เขาร่ำเขารวย

ทุกวันนี้เป็นคนที่ทำให้เขาตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ย

เจอจากการมูเตลูอย่างเดียวเลย

ทุ่มแล้ววันนี้วันแรกเลยสล็อตใหม่
ล็อตใหม่วันนี้วันแรกสี่ทุ่มตรง

ถ้าสมมุติมีโอกาสไปกราบไหว้บูชาตรงนั้น

ติดตามกันมูไนท์คืนนี้นะฮะ

อีบ้าจะไปขออะไรที่สวนดนตรีพี่เช้าอีโรคจิต พี่เช้า ไปเร็ว